หลังจากที่เราเคยประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชม
ได้ลองเข้าไปทำแบบสำรวจกันนะครับ
ล่าสุดครับผลออกมาในเบื้องต้น
แล้วเราจะทำทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะครับ
นี่คือผลโพลครั้งที่หนึ่งเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
จากผลสำรวจที่ไทยรัฐโพลเนี่ยสอบถามประชาชนว่า
เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะลงคะแนนเสียงให้กับพักใด
มีผู้ตอบแบบสอบถามรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด ราย
ผลชี้ว่าผู้ตอบแบบสอบถามจะไปลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทย

หลังจากนั้นคือพรรครวมไทยสร้างชาติ
และก็ถัดไปเป็นเสรีรวมไทยไทยสร้างไทยภูมิใจไทย
ประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ
ที่เหลือก็คือตามที่เห็นหน้าจอนี้นะครับ
ในบรรดาผู้ตอบแบบสำรวจ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปด รายนี้
ตอบว่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแน่นอน เก้าสิบสี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะ
แล้วก็มีตอบว่าคาดว่าจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนที่ตอบชัดเจนเลยว่าไม่ไปใช้สิทธิ์มีอยู่
และคาดว่าจะไม่ไปใช้สิทธิ์มี ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผู้ตอบแบบสอบถามกับไทยรัฐโพลครั้งนี้เป็นกลุ่มประชากร
ที่มีอายุระหว่าง สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี
สัดส่วนเนี่ยเกือบเกือบจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เกือบ หนึ่ง ใน สี่ นะฮะ
และตามมาด้วยวัย ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี
และถัดจากนั้นก็จะเป็นวัย สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี
ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เศษๆพอๆกับกลุ่ม ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีครับ
วัยรุ่นก็ตอบนะครับ สิบแปดถึงสามสิบ ปีเนี่ยตอบมาถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เศษ
ส่วนอายุ หกสิบ ขึ้นไปก็ตอบมา สิบสองจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
การสำรวจในครั้งนี้เริ่มสำรวจตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางของทางไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก นี้ทำขึ้นทั้งหมด สาม ครั้งก่อนถึงวันเลือกตั้งครับ
โดยสำรวจเดือนมกราคมนี้เป็นการสำรวจครั้งที่หนึ่ง

ที่อาจจะเปลี่ยนไปในช่วงเวลาต่าง
เพื่อนำเสนอความเห็นของประชาชนคนไทย
ผ่านทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์

ตลอดทุกช่วงเวลาครับ